ไม่มีขบวนการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่ใดในโลก
ที่เดินไปท่ามกลางความเงียบเชียบของคนในขบวน
มันจะจอกแจ๊กจอแจด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไปแบบนี้แหละครับ
เพราะว่าทุกคนคือเสรีชน

เป็นนักพูดนักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์นักเขียน นักการเมือง
นักเคลื่อนไหวนักต่อสู้ แล้วก็เคยเป็นนักโทษด้วยครับ

ความอึดอัดความเจ็บปวดกับการถูกกระทำ
แล้วคิดดูที่โดนตีโดนไล่ยิงอยู่ตรงนั้นกี่วันมาแล้ว
แล้วก็ไม่เคยมีปฏิกิริยาที่จะเบาลงอ่อนลงเลยของรัฐ
หลังๆผมดูเหมือนกับตั้งใจยกพวกไปตีกับเด็กแล้วด้วยซ้ำไป
ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็มองว่า
การวิ่งเข้าไปปะทะกำแพงแก๊สน้ำตากำแพงกระสุนยางทุกวัน
การพิชิตด่านราบหนึ่งได้
ก็ยังไม่มีคำอธิบายว่าแล้วจะยังไงต่อ
คือสมมุติว่าทะลุผ่านตู้คอนเทนเนอร์นั้นไปได้
จะบุกเข้ายึดราบหนึ่งก็คงไม่
หรือนายกจะลาออกจากการที่คอนเทนเนอร์แตกก็ไม่ใช่อีก
ดังนั้นข้อถกเถียงแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดา
ทีนี้เราจะไปคาดหวังว่าเขาจะต้องตั้งสติได้ทันที
หรือว่าจะต้องเข้าใจยุทธศาสตร์ยุทธวิธีทุกอย่างครบถ้วน
ผมว่าเราอาจจะเรียกร้องกับน้องๆคนหนุ่มคนสาวมากไป
เพียงแต่ว่าถ้าเราเสนอความเห็นอย่างปรารถนาดีอย่างจริงใจ
ฝากข้อสังเกตฝากข้อคิดเอาไว้บ้าง
แล้วเขาอาจจะได้รับฟังไปพิจารณาไปมีข้อสรุป ไปเกิดการเรียนรู้
คือเราต้องออกแบบการเคลื่อนไหวหรือการแสดงพลังต่อสู้
ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นจริงได้มากที่สุด
แล้วก็ลดการถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือลดการถูกทำลายความน่าเชื่อถือ
ว่าเป็นการแสดงออกที่ไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง
เวลาเราพูดถึงสันติวิธี คนจำนวนไม่น้อยมักจะเรียกร้องกับผู้ชุมนุมเป็นหลัก
ทั้งที่จริงๆมันต้องเรียกร้องกับเจ้าหน้าที่ให้ดังกว่า
แทนที่จะคิดเอาความปลอดภัยของนายกเป็นตัวตั้ง
เด็กที่ไหนจะวิ่งเข้าไปทำอะไรได้
คิดเอาความปลอดภัยของลูกหลานเป็นตัวตั้งดีไหม
ว่าทำยังไงถึงไม่ต้องยิงเด็ก ทำยังไงถึงไม่ต้องตีเด็ก
ทำยังไงถึงไม่ต้องให้เด็กเที่ยวเจ็บเที่ยวปวดชาวบ้านแถวนั้นจะได้ไม่เดือดร้อน
ผมเห็นเยาวชนนะผมไม่อยากเห็นวีรชน พี่น้องผมเป็นร้อยชีวิตนะถูกเรียกว่าวีรชน
แต่คำว่าวีรชนในประเทศนี้ตายเปล่านะครับเขายิงทิ้งนะ
การรวมตัวในสถานการณ์ต่อสู้ ช่องว่างระหว่างวัยแทบไม่เป็นปัญหา
เนื่องจากว่าการที่คนกลุ่มใดก็ตามจะออกมายืนต่อสู้ทางการเมือง
มันต้องมีแรงขับออกมามากพอสมควร เขาถึงออกมายืนเผชิญหน้ากับอำนาจรัฐ
ดังนั้นใครก็ตามที่ออกมายืนด้วยกันณจุดนั้น ทุกคนจะถือว่าเป็นพวกเดียวกัน
ทุกคนจะมีมิตรภาพ ทุกคนจะมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
สังคมไทยมันสู้ทางการเมืองกันมาสิบกว่าปี
แล้วทุกขบวนเรียกหาพลังคนหนุ่มสาวมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรเสื้อแดงหรือกปปส.
แต่เมื่อถึงวันที่คนหนุ่มสาวเขาลุกขึ้นมาสู้เอง ไม่มีใครไปชวน เขาคือขบวนนำอย่างแท้จริง
ขบวนนำเหล่านี้เลือกที่จะยื่นมือมาหาคนเสื้อแดง แล้วเลือกที่จะจับมือพวกเราดึงพวกเราให้ลุกขึ้นมาจากสภาพที่บอบช้ำ
และเขาก็บอกว่าหลายครั้งที่นักศึกษาคนหนุ่มคนสาวเขานัดหมาย พี่น้องเสื้อแดงก็ไปร่วมด้วย
ลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งของคนเสื้อแดงคือไม่ว่าเพลงจังหวะไหนเต้นได้หมด
เพลงช้าเพลงเร็วพี่น้องผมก็เต้นได้
เขาบอกว่าแรกๆเนี่ยคนหนุ่มสาวก็เดินเดินผ่านแล้วก็ค่อยๆหยุดยืนดู

นี่มันเป็นการผสมผสานนี่มันเป็นการหล่อหลอมร่วมกันโดยมีหัวใจต่อสู้
และก็มีจุดยืนทางการเมืองเป็นตัวเชื่อมสำคัญ
จะมองเราอย่างไรก็ได้ แต่ขอให้เข้าใจว่าคนเสื้อแดงไม่มีทางที่จะหยุดต่อสู้
แล้วจะให้เรายืนอยู่ณมุมใดของการต่อสู้ก็ได้
แต่ขอให้เข้าใจว่าคนเสื้อแดงจะไม่ทิ้ง ลูกหลานที่ออกมาต่อสู้
คนที่ออกมาเขาเป็นเสรีชน
ความสัมพันธ์ระหว่างมวลชนกับแกนนำไม่ได้เป็นความสัมพันธ์จากบนลงล่างแบบผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชา
มันเป็นความสัมพันธ์ของคนเท่าๆกันที่ให้ความยอมรับและไว้เนื้อเชื่อใจกันในระดับหนึ่ง
ฝ่ายนำก็ไม่ได้มีสิทธิ์ขาด ที่จะตัดสินใจทำอะไรก็ได้โดยปราศจากการวิพากษ์วิจารณ์ หรือปราศจากช่องทางรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะ
ตอนผมเคลื่อนไหวสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมีบางครั้งเราจัดประชุมเครือข่ายในต่างจังหวัด เข้มข้นยิ่งกว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ผมเนี่ยเคยนั่งอยู่บนเวที แล้วก็มีพี่น้องแกนนำแดงต่างจังหวัด วิพากษ์วิจารณ์แนวทางของนปชอย่างดุเด็ดเผ็ดร้อน
แล้วเราก็อธิบายความเราก็ชี้แจงเข้าใจตรงกันบ้างยังคาใจกันอยู่บ้างแต่มันจบได้ ด้วยบรรยากาศที่ทั้งสองฝ่ายไม่ปิดกั้น และก็รับฟังความเห็นของกันและกัน
บางเรื่องเขามีข้อเสนอดีๆ ผมก็เอามาปรับใช้ บางเรื่อง เขาอาจจะชื่นชมเราเราก็ต้องถามตัวเองว่าเฮ้ยเขาชมเยอะไปไหม
แล้วก็ต้องบอกตัวเองว่าเราก็ยังเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้มีความสามารถหรือไม่ได้เก่งกาจเป็นพิเศษ จนใครต่อใครเขาต้องมานิยมยกย่อง
ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจำเป็นจะต้องมีแล้วอย่าไปมองว่าเป็นเรื่องเสียหายหรือเป็นปัญหาอุปสรรคสำหรับขบวนการต่อสู้
นายณัฐวุฒิใสยเกื้อวันนี้นั่งพูดแบบนี้พรุ่งนี้มะรืนอาจจะเปลี่ยนใครก็ตามแหละครับที่เป็นมนุษย์ มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
แต่ว่าจิตวิญญาณที่มั่นคงของประชาชนที่เขาเห็นร่วมกันที่เขาสู้ด้วยด้วยกัน ผมว่ามันไม่เปลี่ยน
แกนนำอะ นานไปอะยิ่งต้องตัวเล็กลง แล้วประชาชนยิ่งต้องตัวใหญ่ขึ้น มันถึงจะถูก
ขบวนการไหนก็ตามนะครับที่สู้แล้วแกนนำยิ่งตัวใหญ่ขึ้นทุกทีแล้วประชาชนยิ่งตัวเล็กลง
ผมไม่เชื่อว่านั่นคือกระบวนการประชาธิปไตย ผมว่านั่นแหละเป็นกระบวนการ เผด็จการชุดใหม่ ที่มันกำลังก่อ
ให้พี่เต้นแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมณัฐวุฒิใสยเกื้อครับ เป็นนักยังไงนะ เอาใหม่เอาใหม่ได้
โอเค